แสดงความดีใจกับชาวยุธยา

จังหวัดของท่านเตรียมแตกของขายดี

ลิซ่านะครับและลิสามโนบา
โอ้โหสวยจริงลูกเอ้ย

มันต้องแบบนี้เนี่ยเสน่ห์นะครับ
ลงไอจีไปเที่ยวเมืองกรุงเก่า

ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
แล้วก็วัดแม่นางปลื้มนะครับ
คุณลิซ่าสวมเสื้อผ้าไฟล์สบาย

นุ่งผ้าถุงลายสีน้ำเงินคุณผู้ชม
ผ้าถุงนี้ได้มาจากร้านชาญเรือนนาขาอุดรธานี
ซึ่งซึ่งเป็นร้านของคุณแม่ของเพื่อนสนิท

แล้วก็มีแคปชั่นสั้นเป็นภาษาอังกฤษว่า

โพสต์นี้เผยแพร่ออกไปไม่กี่นาทีครับ

นอกจากนี้นะครับทีมข่าวยังไปตามรอย
คุณลิซ่าไปที่วัดมหาธาตุ
หนึ่งในวัดในเขตอุทยานประวัติศาสตร์

พบว่าโอ้โหไม่ทันแล้ว

ประชาชนนักท่องเที่ยว คนไทย ชาวต่างชาติ โอ้โฮมาเยอะ

เป็นที่ละลึกแล้วนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่

เห็นอินสตาแกรมปั๊บตัดใจ
ติดใจมาเลยนะครับ

อีกจุดหนึ่งคือวัดแม่นางปลื้ม

ตรงจุดเดียวกันนี้เป็นจำนวนมาก

จำได้ว่าเป็นกลุ่มผู้หญิงสวยทั้งนั้นเลย

แต่ว่าไอ้ผู้หญิงกลุ่มนี้สวยจังเลย

แต่ว่าความจริงแล้วเข้ามาเมื่อวันเสาร์

เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะค่ะ

ตามหา วันนี้นะ พี่ลิซ่า

รู้ว่าเขาสวยเขามากันเป็นกลุ่มว่ากลุ่มนี้ทำไมสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าเป็นลิซ่า แต่พอเขาลงอินสตาแกรมอ๋อถึงรู้แต่ว่าจำได้วันนั้น

ใช่ค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่ร้านเช่าชุดไทยโอ้โห

คือหน้าร้านไม่แห้งจะบอกว่าหัวบันไดก็ไม่มีบันได
ลูกค้าทยอยไปเช่าชุดตามรอยลิซ่าครับ

นี่แหละครับมีโอ้โหคนมาขอเช่าชุดไทย

เปล่าจะบอกว่าร้านนี้เขาหมดสิ้นเลยนะ

มืออะไร อ่าอ่าเนี่ยแล้วเธอยังขอบ

ด้วยที่แต่งชุดผ้าสิ้นมาถ่ายรูประหว่างท่องเที่ยวโอ้โหอายุทยา
กลับมานะครับคึกคักมากเลยแล้วก็เธอขอเชิญเลยนะ
เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเช่าชุดไทยนะครับแล้วแต่งชุดผ้าสิ้น
นะครับไปถ่ายรูปกับโบราณสถานกันเยอะเลยนะครับ
ดอมเดี๋ยววันเสาร์นี้อ่านข่าวเสร็จไปเดี๋ยวไปร้านนี้เดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อน
เช่าชุดไทยหน่อยนะ เออเช่าชุดไทยดอมนุ่งโจงกระเบนเลยนะ
เออไปถ่าย เนี่ยเนี่ยนะคือเมื่อก่อนมันก็ฮิตช่วงหนึ่ง
ช่วงที่ละครอะไรนะบุภเพสันนิวาสจำ ได้ปะ คนก็แบบแห่ไปถ่ายกันอ่า โอเค ใช่